อีกหนึ่งเรื่องราวดีซึ่งเกิดขึ้นในโรงเรียน
เกิดขึ้นที่โรงเรียนเบนจมะมหาราชจังหวัดอุบลราชธานี

เป็นสิทธิ์เก่าค่ะสิทธิ์เก่าเบนจมะมหาราชอุบลราชธานีนะคะ
เป็นเรื่องราวดีก็คือครูและนักเรียนชั้นมปลาย
จัดกิจกรรมอำลาให้กับแม่บ้านทำความสะอาดในโรงเรียนนะคะ
ซึ่งทำให้แม่บ้านตื้นตันใจน้ำตาไหลเลย

เพราะว่าตรวจพบมะเร็งระยะเริ่มต้น
ก็เลยขอลาออกไปรักษาตัวนะคะ
ที่เห็นในคลิปอยู่นี้นะคะคนที่นั่งอยู่บนเก้า
หรือว่านักเรียนเรียกกันว่าป้าแดง
ทำหน้าที่แม่บ้านทำความสะอาดค่ะ
ดูแลทั้งในตึกเรียนทั้งห้องเรียนนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนเบนจมะมหาราช
โดยมีนักเรียนนับร้อยคนมาร่วมพิธีด้วยการมอบพวงมาลัยและกราบแสดงความกตัญญูค่ะ
งานนี้นะคะทำเอาป้าแดงน้ำตาท่วมเลยค่ะ
เพราะว่าป้าแดงไม่นึกว่าทั้งครูและก็นักเรียนจะให้เกียรติแม่บ้าน
ซึ่งทำงานไม่ต่างจากพานโรงในโรงเรียน
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะได้โทรศัพท์ไปสอบถามป้าแดงค่ะ
ซึ่งยังคงแสดงความตื้นตันใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เล่าให้ฟังบอกว่าไม่คิดว่าเด็กและก็คุณครูจะจัดงานให้ถึงขนาดนี้

แล้วก็มีนักเรียนเป็นร้อยคนเลยนะคะไปร่วมงาน
ป้าแดงบอกว่าจริงป้าแดงก็เป็นแค่แม่บ้านธรรมดาของโรงเรียนนี่แหละ นะฮะ ใช่ค่ะ
จริงถ้าจะจัดบนหอประชุมขนาดนี้
จริงต้องเป็นงานสำคัญของครู
ปกติแล้วจะเป็นงานที่ใหญ่หน่อยนะ
งานสำคัญของพอหรือว่าผู้บริหารโรงเรียน
แต่คราวนี้ป้าแดงได้มานั่งอยู่บนเก้าอี้ต่อหน้าเด็กนับร้อย
ที่มาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วก็เอาพวงมาลัยมาไหว้มากราบป้าแดงนะครับ
แดงบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาเนี่ยนะคะ
เจอเด็กทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์
ก็เลยรู้สึกว่าเด็กเหมือนลูกเหมือนหลาน

แต่ว่าทีนี้นี่แหละค่ะไปตรวจรักษา
แล้วก็ไปพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งในระยะเริ่มต้น
ก็เลยตัดสินใจลาออกเพื่อไปรักษาก่อนค่ะ นะครับ
จริงแล้วสมมุติมีแม่บ้านอยู่ที่โรงเรียนอย่างนี้
หรือว่ามีแม้กระทั่งคนขายอาหารร้านค้าต่างอยู่โรงเรียน
เราก็ผูกพันนะผูกพันเราก็บางทีก็เรียกเขาแม่แม่ได้เลยนะ
บางทีเขาจำชื่อเราได้ด้วยซ้ำไป
วันนี้เหมือนเดิมไหมอย่างนี้เขาจำได้เลยนะ
ดาวหรือว่าเขาเรียกคนสวย

วันนี้สามไม้เหมือนเดิมไหมลูกชิ้นปิ้งหน้าโรงเรียน

เราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวันก็เป็นแม่ในโรงเรียนอีกคนหนึ่งนะครับ